คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของหนุ่มไมค์พิรัตน์กันก่อนเลยนะคะ ค่ะ
ออกมาให้ได้เห็นผ่านสื่อเป็นประจำเลยนะคะ ใช่ค่ะ
พอหนุ่มไม้เขาว่างจากการถ่ายละครที่เมืองจีนเนี่ยเขาก็มักจะหาเวลาอยู่กับลูกน้อย
หายหน้าหายตาไปถ่ายละครที่จีนซะนาน
พอว่างเว้นจากการทำงานก็ทำให้นักแสดงหนุ่มสุดฮอตไมค์พิรัต
ได้บินกลับมาอยู่ประเทศไทยนานเป็นเดือน
โดยล่าสุดหนุ่มไม้ที่มาร่วมงานเปิดตัวหนังสือของท่านววชิระเมธี
และแค่รู้ว่าลูกชายจำได้ก็ทำเอาเจ้าตัวเป็นปลื้มแบบสุด
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะทำหน้าที่พ่อได้ไม่เต็มที่ก็ตามค่ะ
วันก่อนก็แบบว่าไปทำงานนู่นนั่นนี่มาลุยแต่ว่าแบบโอเคมีเดสไลน์ที่ต้องส่งงาน
แต่ขอวันหนึ่งอย่างนี้ก็มีวันหนึ่งที่ก็ไปนู่นนั่นนี่พาไป ไปกินข้าว
ล่าสุดมีไปประชุมกับภูมิกับนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ขอเอาไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็แบบว่าไปรับมาแล้วก็พาไปก็ สนขึ้นมากเลยครับ
โดยส่วนตัวผมผมก็คิดว่ายังไม่เต็มที่แต่ว่าคือ ก็พยายามให้ได้มากที่สุดนะเนาะ
เท่าที่เราเรามีเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เราก็ทำงานของเราไปแล้วก็ balance ชีวิตของเราให้ให้มีเวลาให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยเขาไม่ลืมเราเราก็โอเคนะ
ส่วนผลงานใน ต่าง แดนนั้น หนุ่มไมค์เผยว่างานละครที่แดนมังกรยังมีให้ได้ ชมอย่างต่อเนื่องแน่นอน 你是 我喜欢 的人， 不是要给他的。
แต่ อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ ก็คือกำลังจะมีผลงานที่แดนประดิบ เต็มตัวเป็นครั้งแรก 我没有抢女主， 她从来就不是你。
คาดว่าไม่เกินปีหน้าอาจจะได้ติดตามกันค่ะ แต่จะเป็นอะไรเจ้าตัวขออุบไว้ก่อน
ปีหน้าปกติผมจะทำงานอยู่จีนอยู่แล้วปีหน้าก็จะมีทำงานที่จีนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ผม
สองสามเรื่องครับผมนะฮะแล้วก็ปลายปีอีกอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่หลายอย่างเลย
ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมร่วมงานกับชาวต่างชาติอย่างเดียวเลยนอกจากจีนแล้วก็มีล่าสุดไป ไปญี่ปุ่น
นอกจากพาคุณแม่ไปเที่ยวแล้วก็ไปได้มีโอกาสไปประชุมที่ฟูจิทีวีมาอะไรอย่างนี้ครับผม
เป็นโปรเจคที่อุบไว้ก่อนซึ่ง น่าจะเป็นอนาคตแต่ว่าอย่างที่รู้กันไหมก็จะไม่คิดโปรเจกต์เล็กอยู่แล้วฮะ
ก็จะน่าจะทำใหญ่อยู่แล้วก็ อีกไม่นานนี้น่าจะต้นปีหน้าหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะได้ได้เห็นอะไรใหม่ๆกันบ้างแล้ว
เอาล่ะค่ะต้นปีหน้าเราก็อาจจะได้เห็นผลงานของหนุ่มไม้พิรัตน์ร่วมงานกับแดนประดิบก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
จริงแล้วจริงแล้วเนี่ยมีดาราไทยหลายๆคนไปร่วมงานกับต่างแดนไม่ว่าจะเป็นสาวปอยตรีชฎาหนุ่มไม้พิรัตน์ก็ด้วยนะ ป้องณวัฒน์ก็ด้วย